เริ่มที่เรื่องของการจับกลุ่มพ่อค้ากัญชาคือบังหมัด
หลังจากไปพบกัญชาที่แคมป์คนงานก่อสร้างแถวซอยกาญจนาพิเศษ
ล่าสุดนะครับตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็เตรียมขอสารออกหมายจับบังหมัดแล้วนะครับ

เอาสุนัขดมกลิ่นไปดมแคมป์คนงานอีกรอบ
แต่ว่าไม่พบกัญชาเพิ่มเติมครับ
ตำรวจสายตรวจแล้วก็ปฏิบัติการพิเศษหรือว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ
มีการนำกำลังชุดปฏิบัติการสูนักตำรวจห้าชุดเลยครับ
เข้าไปตรวจค้นหากัญชาเครือข่ายของบังหมัดที่อาจจะหลงเหลืออยู่
ในพื้นที่บริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างซอยกาญจนาพิเศษสิบแปดเขตสะพานสูง
โดยนำสุนัขดมกลิ่นตรวจค้นบริเวณพงหญ้าข้างทางนะครับแล้วก็ด้านหลังแคมป์คนงาน
รวมไปถึงหลุมขยะด้วยครับซึ่งใช้เวลารวมแล้วประมาณกว่าสองชั่วโมง
แต่ว่าก็ไม่พบกัญชาซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่อีกเพิ่มเติมครับ
การค้นหาในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานครับเป็นผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในแคมป์คนงานแห่งนี้ไปพบกัญชาแห้งอัดแท่งอยู่ครับ
น้ำหนักแท่งเนี่ยแท่งละหนึ่งกิโลกรัมรวมเจ็ดสิบหกแท่งซุกซ่อนอยู่
แล้วก็ไปเจอในพงหญ้าแคมป์คนงานนะครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บอกว่าการเข้าไปตรวจค้นครั้งนี้เนี่ยเป็นการขยายผลการจับกลุ่มจากเมื่อวานตอนเช้านะครับ
โดยทราบตัวผู้นำกัญชาไปซุกซ่อนแล้วก็คือบังหมัดครับ
จากการสอบสวนคนงานภายในแคมป์ทราบว่าบังหมัดเข้ามาในแคมป์คนงานในครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะหายตัวไปซึ่งตำรวจเองก็จะขอสารออกหมายจับบังหมัดลงพื้นที่สืบสวนติดตามหาตัวผู้
ร่วมทำผิดดำเนินคดีกันต่อไปด้วยนะครับ
พืชผักเนี่ยเป็นออร์แกนิคอันนี้ก็ทำกัญชาแบบออร์แกนิค
เพื่อให้คนเสพคนซื้อเนี่ยอยากซื้อไปเสพมากขึ้น

อันนี้ก็เป็นการพัฒนาของเรื่องของยาเสพติดเหล่านี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการแก้ไขกันต่อไปด้วย